ถามคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหม
เชื่อเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์เหล่านี้ไหม
เพราะอะไรคะด้านหลังของเราเนี่ย
เขาบอกว่าชาวบ้านนะเขาเชื่อว่านี่คืออาถรรพ์

คือเป็นที่ของเขาจู่เราเข้าไปในที่ของเขา
เรามีอันเป็นไป เขามาเอาชีวิต
ใช่แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึง
ที่เสียชีวิตอยู่ในเจดีหายอายุกว่าร้อยปีค่ะ

คุณดูสิคือข้าวของเหมือนกับมาใช้ชีวิตอยู่ในนี้
มีกระติกน้ำมีข้าวของอะไรต่างมากมายเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาก็เลยไปโยงกับเรื่องของความอาถรรพ์
ทีนี้ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสงครามเนี่ยนะคะ

ไปเจอผู้เสียชีวิตอยู่ในอุโมงของเจดีหายเนี่ยค่ะ

พอภาพใหญ่คุณผู้ชมจะนึกภาพออกว่าเอ๊ะเจดีหาย
เจดีหายหน้าตาเป็นยังไง
นี่ค่ะอยู่ที่วัดช่องลมนะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ

มันเหม็นมันคล้าคลุ้งไปทั่วเลยค่ะ

ตรงนี้ตรงข้างในเจดีหายตรงนี้

ลักษณะคือน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงแล้ว
ทีนี้เจอน้องหมาตัวหนึ่งอยู่ในเจดีหายเลยนะ
เหมือนกับมันกำลังนอนเฝ้าศพอยู่อะค่ะ

ทีนี้เราก็คุยกับพี่สาวของลุงสมชัย
ชื่อว่าคุณวิไลเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าน้องชายเนี่ย
ตัวนายสมชัยทำงานที่ร้านบะหมี่
แล้วเท่าแก่เขาก็เลยเช่าห้องพักให้อยู่ให้อยู่
แต่ช่วงหลังตัวน้องชายคือนายสมชัยเนี่ยนะ
ออกมาใช้ชีวิตอยู่ในเจดีหายตลอดเลย
คือไม่อยู่ในห้องพักนะทางครอบครัวทางพี่สาวก็งงเหมือนกัน

ใช่ค่ะแต่มาอาศัยอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้อาศัยอยู่ตัวคนเดียวนะ
มีเพื่อนคู่ใจคือเจ้าแดงเจ้าแดงเนี่ยเป็นสุนัขเพศผู้

พี่สาวเองบอกว่าพี่จะเอาอาหารมาส่งให้กับน้องชายทุกวันเลยนะ
แต่ว่าวันนั้นน้องไม่ยอมออกมาเอาข้าว
แล้วไม่ใช่วันแรกนะคุณผู้ชมคือน้องไม่ยอมมาเอาข้าวเนี่ยสามวันต่อกันแล้ว
ตัวพี่สาวไม่ได้เข้าไปในเจดีหายหรอก
เพราะว่าพี่สาวเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับในเจดีหาย
พี่สาวเองก็ไม่กล้าไม่กล้าที่จะเข้าไป
ทีนี้ก็รอจนไปขายของที่ตลาดนัดเสร็จช่วงค่ำ
เอ๊ะน้องชายก็ยังไม่ออกมาเอาข้าวอีกไม่ไหวแล้วตัดสินใจค่ะ
เข้าไปในเจดีหายไปกับเพื่อนด้วยนะ
จะไปดูซิว่าน้องชายทำไมถึงไม่ยอมออกมาเอาข้าว
สุดท้ายเจอเป็นศพค่ะ
ก็ไม่เห็นเขาเดินมาหลายวันแล้ว ก็เลยไปถามร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยให้ให้ไปถามยายตุ่ม ว่ามันมาเอาข้าวหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ออกมาสามวันแล้ว
ก็ประมาณห้าโมงหนูก็มาเรียกแต่ไม่ได้ยินเสียง
ก็เลยสังเกตมาถามยายตุ่มก็เลยพาเขามามาดู
ในเจดีย์อยู่แล้ว ตลอด

ไม่ได้อะแต่เพราะว่าเพราะว่าหนูอยู่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่อะ

ฉันกับน้องก็ต่างคนต่างอยู่แต่เอาข้าวมาให้
เห็นว่าน้องไม่ยอมมาเอาข้าวสักทีนึง

ทีนี้ตำรวจเขาก็สืบเขาก็รู้ว่า
ตัวของลุงสมชัยผู้ตายเนี่ยนะ
ชอบดื่มเหล้าอย่างที่บอกไงพอแค่ชะโงกหน้าเข้าไป

แล้วดื่มเหล้าเยอะจนทำให้ป่วย
เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังแล้วก็ตับโตค่ะ
ทีนี้ก็เลยคาดว่าอาการของโรคอาจจะกำเริบ

ญาติเองเนี่ยนะคะไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็มอบศพให้กับญาติ

แต่ทีนี้คุณเรื่องนี้เรื่องอาถรรพ์
ที่ฉันถามว่าเชื่อไหมอาถรรพ์เจดีหาย

แล้วเขาบอกว่านี่แหละคืออาถรรพ์ของเจดีหายอายุร้อยปี
เพราะว่าเจดีหายโบราณแบบนี้
จะมีเขาเรียกว่าสิ่งลี้ลับเฝ้ารักษาอยู่
แล้วจู่ลุงสมชัยเข้าไปอยู่ในที่ของเขา

สิ่งลี้ลับเหล่านั้นอาจจะไม่พอใจลุงสมชัยหรือเปล่า
เลยทำให้ลุงสมชัยเสียชีวิตแบบนี้

เหมือนกับมีหายอยู่ข้างนอก
คือเจดีนี้ที่มีหายมีประวัติแบบนี้คุณ ค่ะ
คือเป็นเจดีที่สร้างขึ้นนะฮะ
เอามาประกอบเป็นฐานเจดีแบบนี้นะครับ

แล้วก็มีการสร้างแพะไว้หน้าถ้ำหนึ่งตัว

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อบ่าย
ซึ่งท่านเกิดปีมะแม่นะครับ
ก็จัดสร้างขึ้นมีความประสงค์ที่จะสร้างเป็นพระพุทธฉาย
เหลือถ้ำหายโดยบอกบุญเรียรัยจากชาวบ้าน
ขอหายต่างจากชาวบ้านนะคุณ
ชาวบ้านบ้านหนึ่งมีหายอันหนึ่งก็เอามาให้นะฮะ
เรียรายกันไปเท่ากับหายแต่ละหาย
มาจากหลายบ้านหลายหมู่นะคุณนะ
จนกระทั่งเกิดเป็นเจดีหายแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าด้วยอายุเก่าแก่กว่าร้อยปี
ดังนั้นน่าจะมีสิ่งลี้ลับ
ที่มาเฝ้าเฝ้าเจดีของหลวงพ่อบ่ายอยู่
ดังนั้นเวลาคนเข้าไปอยู่
เข้าไปอาศัยโดยที่ไม่ได้ขอไม่ได้ขมาท่าน
ก็เกิดเป็นการทวงไงคุณทวงที่คืน
ชาวบ้านเชื่อไว้แบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมนี่คือเจดีหายที่วัดช่องลม
สมุทรสงครามนะฮะชาวบ้านเขาเชื่อเลยนะฮะ